คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูข่าวนี้หน่อยค่ะ

พ่อเนี่ยนะรับลูกชายสิบขวบเองซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มา

ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ไปชนเสาไฟฟ้า
แล้วสุดท้ายลูกที่ซ้อนมาเสียชีวิตนะ

จังหวะนี้ที่พ่อขี่มาแล้วโอ้โห
เนี่ยเป็นนาทีที่เกิดเหตุนะคะ
เกิดเมื่อเช้าเลยค่ะคุณผู้ชมประมาณหกโมงครึ่ง
ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ได้รับแจ้งตำรวจสภคลองหลวงนะคะ
ว่ามีอุบัติเหตุเป็นรถมอเตอร์ไซค์ชนเสาไฟฟ้า

จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงถนนบางขันหนองเสือ
มุ่งหน้าคลองห้าที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ทีนี้ทั้งตำรวจทั้งแพทย์นิติเวศแล้วก็กู้ภัยไปถึง
ไปถึงเนี่ยนะคะผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชาย
ลูกวัยสิบขวบอะค่ะเด็กชายกัมพลเทียนชุบนะคะ
เสียชีวิตอยู่ข้างทางแล้วน้องสวมหมวกกันน็อกด้วย
ใกล้กันเนี่ยผู้เป็นพ่อได้รับบาดเจ็บนะคะ
พ่อขี่มอเตอร์ไซค์มาคือนายสมพรเทียนชุบอายุสามสิบเอ็ดปี
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวคุณพ่อส่งโรงพยาบาลพัฒระธนบุรี
คว่ำอยู่แล้วก็มีกระเป๋านักเรียนของลูกชาย

พ่อบอกว่าไปรับลูกชายมาจากบ้านญาติที่อายุทยา
กำลังจะกลับร้านยางรถยนต์ที่คลองสาม

ก็เลยไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
แล้วตอนที่นักข่าวไปทำข่าวนะคุณอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราสังเกต
ถนนผิวมันไม่เสมอกันมันเป็นร่อง

ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุด้วยประกอบกับพ่อหลับในนะคะ
ทีนี้ทางตำรวจของสพคลองหลวง
ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานแล้ว
แล้วร่วมกับตันยูก็ได้นำร่างของลูกชายวัยสิบขวบ

ส่วนเมื่อกี้คุณพ่อก็นำส่งโรงพยาบาลพัฒระธนบุรีนะคะ